พัทธลุงกรณีที่หลานเขยมาเจาะยิงน้าชายของเมีย

ใช่ที่ยิงเสร็จแล้วแล้วจะยิงญาติด้วย

แล้วหลังจากนั้นคนก่อเหตุหนีไปสามวัน
ล่าสุดเนี่ยรู้ตัวแล้วมอบตัวแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวมาฟังกันมาทำทำไมอะ
คือเดินมาถึงไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงนี่นี่คนที่เอากระดาษปิดหน้า คนนี้นี่แหละครับ
คือนายมาเลหรือว่าในเขตสุขสวัสดิ์อายุสามสิบแปดปี
มามอบตัวกับตำรวจที่สพพัทธลุงค่ะ
แล้วก็มีปืนของกลางด้วยขนาด สิบเอ็ด มมเนี่ยนะคะ
ในเขตเนี่ยดูท่าทางเครียดแหละ
ห้าสิบปีค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าบ้านเลยที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
ทำให้น้าแดงเนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าญาติญาติเลยนะคะ
เนี่ยเหตุการณ์นี้ภาพนี้ที่เราเปิดให้ดู

ควักปืนมาจากเอวยิงปั้งปั้ง
หลังจากนั้นเนี่ยน้าของเมียล้มลงแล้วแล้วนะ
หันจะไปเจาะยิงญาติด้วยนะ คือตอนนั้นปืนขัดลำกล้อง
แล้วเขาก็หันปากกระบอกปืนมามายิงน้าของเมียต่ออีกสามนัด
แล้วดูสิญาติก็ต้องวิ่งหนีตายแหละ

เพราะว่ามาถึงประชิดตัวแล้วก่อเหตุเลย
หลังจากนั้นในเขตลูกศรแดงก็ขับรถหลบหนีไปนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่อะเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะตามล่าตัว
ผู้ก่อเหตุในเขตแต่ว่าในเขตขับรถหนีหายไปสามวันเลย
จนท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวในเขต
ออกมา มาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าพอหลังจากหนีหายไปสามวันปั๊บ
สุดท้ายในเขตตัดสินใจมอบตัวเอง
แล้วเนี่ยตำรวจก็คุมตัวมาสอบ

นักข่าวก็พยายามถามในเขตอีกนะจะตอบไหมคะ
หลังจากที่ไม่ตอบคำถามนัก
ข่าวนะตำรวจสอบปากคำเสร็จก็คุมตัวเข้าห้องคุมขัง
ทีนี้ครอบครัวของในเขตก็มาทุกคนก็เครียดหมดแหละคุณผู้ชม
พ่อก็อายุเยอะแล้วเจ็ดสิบห้าแล้วอะค่ะ
มาหาลูกพี่ชายมาพี่สาวมา
ก็มาเยี่ยมแล้วก็คุยสั้นกับในเขตเนี่ยนะคะ
พี่ชายก็ได้แต่ตบไหล่ให้กำลังใจน้องชาย

หลังจากก่อเหตุเนี่ยตัวในเขตเขาก็ได้ขับกระบะไปที่บ้านที่ปากพยูน
แต่ว่าไม่ได้บอกอะไรญาติญาติเลยนะย่ารู้
พอญาติรู้เรื่องรู้จากข่าวก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ในเขตมอบตัว
แต่ไม่ยอมบอกนะว่าที่ไปก่อเหตุเนี่ย
เขาไปก่อเหตุยิงน้าของเมียทำไม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าถามเจ้าตัวไม่บอก
ถามญาติญาติก็บอกไม่รู้ถามตำรวจดีกว่า

ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกยศวรรษกระจ่างวง
บอกว่าตัวในเขตเนี่ยให้การบอกว่าที่ไปก่อเหตุ
ยิงน้าของเมียเพราะว่าโกรธแค้น
เนื่องจากน้าของเมียเนี่ยพูดจาแบบดูถูกดูแคลน
พูดจาแบบข่มเหงดูแบบเย้ยมาตลอดเลยอะ
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นความโกรธแค้นจนมาก่อเหตุ
แล้วเรื่องความหึงหวงที่ตัวผู้ต้องหาระแวงล่ะ
ว่าน้าเมียเนี่ยมาชอบพอกับเมียของในเขตหรือเปล่า
เป็นน้าหลานกันนะมาชอบพอกันบ้านอยู่ติดกันนะ
เรื่องนี้เนี่ย ตัวในเขตปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติม
ก็เลยคิดว่าอาจจะมีเรื่องลึกมากกว่านี้หรือเปล่า
แต่ยังไงตำรวจก็จะสอบปากคำหาสาเหตุของการก่อเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ